เราพูดคุยถึงเรื่องความพร้อมของการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าแน่นอน
แล้วก็ไม่เพิกถอนการเป็นเจ้าภาพของไทย
ซึ่งมีข่าวลือว่าไทยอาจจะโดนเพิกถอนการเป็นเจ้าภาพจากความไม่พร้อมเรื่องของสนามครับ
มันมีข่าวมานะครับว่าไทยเนี่ยอาจจะโดนถอดสิทธิ
รอบสุดท้ายนะครับที่จะคัดเอาสามทีม
เนื่องจากว่าแนวโน้มคือเราจะปรับสนามไม่ทัน
ล่าสุดครับนายกรวีปริศนานันทกุลครับ

สมาคมและการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นกำลังทำงานอย่างหนัก
เพื่อให้สนามนั้นเสร็จทันตามกำหนด
แต่ว่ากรณีนี้จะเกิดขึ้นอย่างเดียวเลยครับ
ก็คือว่าไทยนะครับเพิกเฉยต่อการปรับปรุงสนาม

แต่จริงแล้วเนี่ยทุกฝ่ายกำลังดำเนินการ
ก่อนอันนี้มีการตรวจมาแล้วสองครั้งก็เดินทางมาดูเองด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุสุดวิสัยคือปรับสนามไม่ทันจริง
สนามที่กำลังมีการปรับนะครับ
แล้วก็ปิดไม่ให้ใช้ตอนนี้มีราชมังคลากีฬาสถาน
สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อันนี้ก็ใช้ในลีกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจริงเนี่ยช่วงตุลาคมก็ปิด

แล้วก็มีสนามสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนี่ก็ปิดไปแล้วนะครับ
ทางสโมสรเชียงใหม่ก็ไปหารังเย่าทางเชียงรายใช้ไป
รวมถึงสนามตินสุรานนท์นะครับ
นี่ก็คือสี่สามหลักที่กำลังปรับโครงสร้างอยู่
ซึ่งสมาคมเตรียมสำรองไว้สองสนามครับ
ก็คือลีโอสเตดียมกับช้างอารีน่า
เนื่องจากว่าสนามพรุ่งนี้ไม่ต้องมีการปรับอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเหตุสุดวิสัยสนามไหนไม่ผ่าน
ก็มีสนามของสโมสรพร้อมเสียบอยู่หลายสนามอยู่แล้วครับ

ส่วนการถอดสิทธิ์จะเกิดขึ้นนะครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมาก
ในกรณีที่เรานั้นไม่แก้ปัญหาอะไรเลย
ซึ่งตอนนี้เป็นไปไม่ได้เพราะเรากำลังทำอย่างเร่งด่วนครับ

การท่าเรือเปิดตัวสามนักเตะใหม่
เจรบสัมภาวดีนะครับแล้วก็มีโรลันโดแบล็คเบิร์น

เจนรบนะครับถูกตราดเอฟซีเนี่ยยืมตัวมาจากเมืองทอง
โชว์ผลงานดีครับสิบสามนัด
ทำไป สาม ประตูกับ สาม แอสซิสนะครับที่เล่นในลีกนะครับ
แล้วก็แบ็คเบิร์นกองหน้าทีมชาติปานามาย้ายมานะครับ

นี่เป็นปรมาชุดล่าสุดด้วยนะครับในชุดคอนอาเคปโกครับ
สูงสุดของโบรีเวียพ่วงตำแหน่งดาวสันโวเมื่อปีที่แล้ว
ขณะที่สตูเบิลครับดาวเตะทีมชาติฟิลิปปินส์ลูกครึ่งสวิสเซอร์แลนด์
เล่นทั้งวิงแบ็คแล้วก็มิดฟิลซึ่งมาดามแป้งเชื่อว่าจะช่วยเติมเต็มให้กับทีมเล็กสอง
โดยไทยลีกนะครับวันเสาร์นี้การท่าเรือจะเปิดบ้านต้อนรับชนบุรี เอฟ ซี ครับ